กระแสรักเด็กมันมากมายจริง
นอกจากพี่แจ๊กกะรีนจะรักเด็กแล้วคุณผู้ชม
พระนางสมัยนี้นะคะเขาก็ชอบรักเด็กเหมือนกันค่ะ
สังเกตได้นะคะเปิดไปดูหน้าจอทีวีตอนนี้
ไม่ว่าจะซีรีส์ละครเรื่องไหนรักต่างวัยทั้งนั้นเลย ใช่ค่ะ
แล้วก็ล่าสุดคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะประมวลให้ดูนะคะ

รับบทประกบพระเอกรุ่นน้องโอ้โหปีนี้ปีหน้าได้ชมกันแบบมากมายเลยล่ะ ค่ะ ค่ะ
จับตาดูให้ดีค่ะเพราะว่าเป็นการมาประกบกันของพระนางเบอร์ใหญ่ของช่องค่ะ
พี่แอนทองผสมนะคะกับเจมส์จีรายุค่ะ
สองคนนี้เนี่ยเพิ่งโคจรมาเจอกันครั้งแรกนะคะ
และที่สำคัญเป็นการคัมแบ็คกลับมาเล่นละครของพี่แอน

คือพักหลังพี่แอนไปเป็นผู้จัดละครนะคะ

ซึ่งละครเรื่องนี้นะคะออกอากาศได้สองตอน
บอกเลยค่ะเคมีดีมากสนุกก็เธอ

แต่ดูแล้วก็เคมีก็เข้ากันอยู่นะคู่นี้นะ
เอามาต่อกันที่อีกเรื่องนี้ค่ะ
ที่หลายคนตั้งหน้าตั้งตารออยากดูแล้วนะคะ
สำหรับเรื่องมัดหัวใจใหญ่ซุปตานั่นเองคือความปังของเรื่องนี้คุณผู้ชม
คือการมาประกบกันของนางเอกหน้าเด็กนี่คุณเจนนี่อรภาษณป้อมเพชร
และนักแสดงหนุ่มสุดฮอตน้องกลัฟคณาวุฒิน้องกลัฟน่ารักมากนะคะ
แล้วคือฝ่ายหญิงเนี่ยบอกเลยว่าเป็นการคัมแบ็คกลับมาเล่นละครในรอบหลายปีของคุณพี่เจนนี่นะ
หลังจากที่ไปใช้ชีวิตครอบครัวเป็นคุณแม่ของน้องโนล่านะคะ
ส่วนฝากน้องกราฟนี่นะคะก็คือนักแสดงวัยรุ่นเลือดใหม่ที่มีแฟนคลับเยอะมาก
คุณจำได้ไหมวันที่เขาไปเปิดตัวที่ช่อง
โอ้โห ดอกไม้แบงค์เต็มไปหมดเลย คุณสุดฤทธิ์นะคะคือคนรักเยอะจริงๆ
ในไทยและต่างประเทศนะคะเรียกได้ว่าน้องกรัฟจะทำอะไรที่ไหนเนี่ย
เทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งทุกทีเลยคุณผู้ชม
แล้วจะบอกเลยนะว่าตอนแรกเนี่ยเห็นว่าแค่มีข่าวว่าทั้งคู่จะเล่นด้วยกันคุณ
คือกระแสมาแล้วตั้งแต่ยังไม่เปิดกงเปิดกล้องอะไร
อยากดูสุดเลยนะคะแต่ก็ต้องรอกันนิดนึง
เชื่อว่าปีหน้าเนี่ยเดี๋ยวเจอแน่น้องกรัฟกับเจนนี่มาแน่นอนค่ะ

แต่คู่นี้คุณผู้ชมค่ะลุ้นหนักมาก
กับกระแสการจับคู่ของนางเอกสุดฮอต

ใช่แต่ติดเบรกเอาไว้นิดนึงนะว่า
เรื่องนี้เนี่ยยังเป็นแค่ข่าวลือ
แต่ต้องยอมรับจริงว่าเคมีเนี่ยน่าสนใจมาก
เพราะว่านอกจากทั้งคู่จะอายุห่างกันไม่มากแล้ว
ความดังบวกกับความฮอตของทั้งคู่
นี่บอกเลยนะว่ามันคือที่สุดของยุคนี้จริงค่ะ
เอาเป็นว่ารอลุ้นรอชมกันนะคะว่า
ใหม่ดาวิกาและไบร์ทวชิรวิทย
จะมาปะกันลงในละครเรื่องอะไรบทบาทแบบไหน

คู่นี้เนี่ยเขาจะได้ลงจอคู่กันสักครั้งหนึ่งหรือเปล่า

คือหนุ่มรุ่นน้องดิฉันว่ามันกำลังดี
มันเหมาะกับพวกเราแบบสาวรุ่นพี่มากเลย

นี่แหละค่ะ ไม่เขาหมายถึงตัวเขาเองคุณ

แล้วมันแบบเติมตา